My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่ครับผม สนุกต่อนอกจอ
ผมบอลเชิญยิ้มโหลดแล้ว
คุณล่ะ โหลดหรือยังจ๊ะ โหลดนะ

และนี่คือผู้ช่วยของเราในวันนี้ครับพี่ป๋องน้องจ๊ะจ๋าและพี่บอล สวัสดีครับ
และผู้ที่จะมาคว้าเงินแสนกับเราในวันนี้นะฮะทั้งสามท่านนะครับ

พบกับเขาเลยดีกว่านะครับผม

นี่นี่น้องนุ่มนิ่มนะฮะ

สวยหล่อแล้วก็

ไง เดี๋ยวพี่จัดการให้

เอามาเอามา เดี๋ยวเคสนี้เนี่ยเจ้าจ๋าดูแลเองสองคน

มาที่คนนี้ก่อนน้องน้องอะไรนะ

มีแปลนแล้วก็มีจ๋า
ว่าคนชื่อปอนดูมี มีสไตล์ มี character
อหนูเรียกคนชื่อปอนแล้วกันค่ะ

มีอาชีพขายเสื้อผ้าอยู่ที่ชุมทางสยามยิปซีตมสิบสี่แห่งนี้นะคะ
ก็มีดนมีวงดนตรีที่ชอบเป็นวงสี่เต่าทองหรือ Beatles นั่นเอง

พี่ป๋องน่าจะทันที่สุดแล้ว ใช่เดี๋ยว เราจะพูดเลย ค่ะ นี่เป็นเต่า

ได้ครับผม ได้เลยครับ ได้เลยครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เอาละลง

ทุ่มเลยค่ะขอสามก่อนได้ไหมคะ
เอาเลยลุยเลยดีพี่ชอบคนใจถึง

ตอบไปแล้วใช่หรือไม่ครับ
โอเคแล้วเฉลยก็คือคนที่มีชีวิตอยู่ก็คือ
ไปสามเหรียญเรามีของหนึ่งดวงดาว
พี่ครับทีเดียวพอครับเชิญครับ

สำหรับพี่ป๋องนะฮะรับดาวหนึ่งดวง โอ้โห
พุ่งไปเยอะมากเลย ยี่สิบหก ดวงแล้วนะครับ มาที่นุ่มนิ่มบ้างดีกว่านะครับ

วงล้อมหาชนมา
พร้อมแล้วหมุนเลย นะครับ น่า

เหรอ มีคุณออมมีมิเช ล มีมินแล้วก็มีนะฮะพี่ยุทธ นะ อ่า อืม
เอา มิเชลดีกว่า ออมออม มา

ครับมิเชลครับแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิเชลค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มิวเซียมสยามค่ะ ที่มิวเซียมสยาม เอาใคร

พี่ปอนมาช่วยน้องหน่อยแล้ว เลยอะพี่ รู้สึกเห็นสายตาพี่ปอนแล้ว พี่ปอน

โอ้โหยไอ้ป๋องไอ้ป๋องไอ้ป๋อง
มีปอปลาสักคำไหม เอาไม่ได้ โอ้โห

บอลไม่ใช่ป๋องมาพี่บอลมา

มิวเซียมสยามอยู่แถวสนามหลวง

ครับผม กิ้วกิ้ว

อยากจะถามว่าเพลงชาติไทยที่เราร้องอยู่ทุกวันนี้ใครเป็นคนแต่งทำนอง
คำถามนะครับเพลงชาติไทยที่เราร้องอยู่ทุกวันนี้ใครเป็นคนแต่งทำนอง

ถ้าเคยได้ยิน ชื่อนะ ผมรู้จักคือหลวงประดิษฐ์ไพเราะหลวงประดิษฐ์ไพเราะ
หลวงประดิษฐ์ไพเราะ หม่อมหลวงพวงร้อย โอ้โห
สองคนนี้ระหว่างหลวงประดิษฐ์ไพเราะกับพระเจนดุริยางค์

ใช่ค่ะงั้นเป็นหลวงประดิษฐ์ไพเราะข้อหนึ่งค่ะ

อะข้อหนึ่งค่ะหลวงประดิษฐ์ไพเราะ

ทั้งน้องนุ่มนิ่มแล้วก็พี่บอลนะฮะ ครับ
หลวงประดิษฐ์ไพเราะเป็นผู้แต่งทำนองเพลงชาติไทยใช่หรือไม่ครับ
และคำตอบก็คือ พระเจนดุริยางค์ค่ะ

เออ จริงป่ะ ไอ้ตัวนี้มันโง่จะตาย
เออเนี่ยเนี่ยสุดแล้วที่สุดแล้วของพวกเราอะ อันนี้อ่อนสุดเลยนะ
พูดซะชีวิตกูไม่น่าผุดโผล่เลย
ออกไปเนี่ยไม่รู้เลยว่าถามใครเลือกใครไม่รู้ออกไปก่อน นี่
มาที่น้องโบอิ้งของเราบ้างนะครับ
น้องโบอิ้งนี่ทำงานหรือว่าเรียนครับ
ทำงานแล้วครับ เป็นนายแบบครับผมทำงานเป็น
เอาล่ะ มาวงล้อมหาชนของโบอิ้งครับผม
พร้อมแล้วหมุนเลย
ชื่อดังต่อไปนี้นะฮะ
คุณปุ้น คุณเฟิร์สนะครับ
พี่ปุ๊พี่ปุ๊เขาโกรธใครอยู่ไม่รู้นะฮะแล้วก็

เอาเฟิร์สดีกว่าครับวัยรุ่นดีฮะ ครับผม น้องเฟิร์สนะ

น้องเฟิร์สแนะนำตัวหน่อยครับ

ส่วนตัวด้วยพี่จ๊ะจ๋ามาแล้ว พี่ขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงได้ไหมรู้สึกเรียบ เรียบร้อย เกินไปอะ รู้สึกมันเรียบร้อยไปอะ ทำไม ทำไม อะ โป๊เกินไปเหรอ อย่าเปลี่ยนเลยอย่าเปลี่ยนเลย เฉพาะใส่แบบนี้ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว มาพี่จ๊ะจ๋าให้น้องโบอิง
กี่เหรียญดี ลุยเลยไหมสามเลยไหม กี่เหรียญดี

คำถามจะเกี่ยวกับโรงหนังหรือเปล่าฟังครับ

เฟิร์สก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
สัตว์เลี้ยงของเฮอร์ไมโอนี่เป็นสัตว์ชนิดใดคะ

สัตว์เลี้ยงของเฮอร์ไมโอนี่

ด้วย ให้จ๋าเลือกกันครับ

งั้นคงจะต้อง ตอบ ต้องเดาแล้ว เฮอร์ไมโอนี่
คกเหรอ ชอบคางคกใช่ไหม

ว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นสัตว์แปลกๆครับ

คางคกเซอร์ซ่านะฮะอ่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน

ได้ สามเหรียญนะฮะ

แฮร์รี่ หนูเป็นของรอน
และของเฮอร์ไมโอนี่เป็นแมวค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คิดถึงแมวเลยเนอะ

ขอบคุณทีนะครับ

น่าเกลียด ต่อยหน้า

นี่น้องแนนนะฮะได้ไปอยู่คนเดียวสามคะแนนนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย

มีพี่ปัญญานะฮะ

ไม่ใช่ไม่แน่ใจ ว่าใช่ พี่พี่ ปัญญาไม่น่าเลือกเลยคำถามน่าจะยากแน่เลยค่ะ

เชื่อเชื่อเชื่อเอาพี่เอ็มค่ะ
พี่เอ็มแนะนำตัวหน่อยฮะ สวัสดี
เอาใครดีครับผม

แก้ปัญหา สุดยอดครับผมดีมากครับผม

ดู ซิว่า จะถามเกี่ยวกับการ์ตูนไหมลงเหรียญเท่าไหร่ดีครับ เตรียมตกรอบ
ไม่มีความรู้เรื่องการ์ตูนเอา แค่สองพอค่ะ อืม อ่า

ชอบการ์ตูนกัปตันซึบาสะเลยอยากถามว่ากัปตันซึบาสะใส่เสื้อเบอร์อะไร

ด้วย ไม่เลือกเอง ใส่
ทักกับน้องแบบนี้เช่น

เบอร์สิบกับเบอร์ห้าเนี่ยค่ะ
ใช่เหมือนคุณแบบเคยเดินผ่านตลาดนัด

มีเสื้อมีอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่หนูว่าน่าจะเป็นสิบ ใช่ไหมเบอร์สิบมั่นใจไหม สิบ อะ มั่นใจ สิบอะ
เหมือนกันก็ลองดูนะฮะว่าสิบนะฮะจะได้สองเหรียญหรือเปล่า